เป็นที่จังหวัดสิงห์บุรีครับคุณผู้ชมครับ
คือเขาพูดคุยสื่อสารกับผีได้
เขาบอกว่าผีจ๋าผีอยากอยู่ร่วมกับคนไหม
แต่ต้องทำตามบรรยัติสิบประการนี้
นี่คือกฎเหล็กสิบประการนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะฮะ
คือวิญญาณทุกตนที่อยู่ในวัดนี้เนี่ยนะครับ
จะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบนะนะครับ

กฎแต่ละข้อนะครับมีแต่ผีเท่านั้นที่จะทำได้
เช่นห้ามขึ้นไปนั่งบนหลังคาเมนนะ
หลังคาสาราก็ไม่ได้กุฏิพระก็ไม่ได้รวมทั้งโบสถ์ด้วย
ห้ามถอดหัวนะห้ามถอดหัวยื่นออกไปนอกวัด
ห้ามรังแก่วิญญาณรุ่นน้องที่มาใหม่
ห้ามปฏิบัติตัวในสภาพที่สยดสยอง
แกล้งหลอกพระเนรและชาวบ้านที่อยู่ในวัด
ถ้านอกวัดหลอกได้เหรอเออ
ห้ามปรากฏตัวในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่สวดอภิษฐรรม
สวดมาติกาสวดบังสุกุล
หรือพูดง่ายคืออย่าโผล่มาตอนมีงานศพว่างั้นเถอะนะฮะ
ข้อเก้ากับข้อสิบนะถ้าคิดถึงกันก็ขอสามตัวตรง
ถ้าขอสามตัวไม่ได้ก็ขอสองตัวก็แล้วกันนะฮะ
ชาวเน็ตอ่านกฎเหล็กสิบประการนี้ขำนะฮะ

บอกห้ามแกล้งเปิดปิดไฟเวลาโยมเข้าห้องน้ำนะ
รวมถึงห้ามส่งเสียงแล้วก็กลิ่นรบกวนด้วย

เจ้าของจะมีบทลงโทษยังไงเขาถามไปนะฮะ
แต่ว่าท่านผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
ก็จะเป็นการตักเตือนรายละอักษรก่อนด้วย

ถ้าไม่ทำตามเดี๋ยวจะเสกข้าวสารให้ไปอยู่ที่อื่น

ให้มาดูกันขำนะ

แสดงว่าวัดนี้ต้องเจอผีรบกวนอยู่พอสมควร นะครับอย่าเพิ่ง อืม